เราไปดูบรรยากาศสีสันที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันนะครับ

แต่ว่าก็จะดูเหงาหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันนี้มีสาวสวยระดับประเทศ
แล้วก็ระดับโลกอย่างน้องมาริยามาเยี่ยมเยี่ยนนะครับ
งานนี้ก็ทำเอาผู้ที่เป็นเจ้าบ้านอย่างนายมนตรี
รวมทั้งรัฐมนตรีคนอื่นต่างปลื้มปริ่มไปตามกันนะครับ
ส่วนมาริยาเองก็กลับบ้านไปพร้อมกับความประทับใจเช่นกันครับ

บรรยากาศดูจะสดใสชื่นใจเป็นที่สุดค่ะ
เมื่อมีสาวสวยขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ

เยือนถึงถิ่นลุงตู่กันเลยทีเดียว
ภาพบรรยากาศลุมล้อมด้วยสาวงามเลยมีให้ได้เห็นค่ะ

คนอะไรสวยสง่าน่ารักซะจริงๆ
ก่อนเข้าพบลุงตู่น้องมาริยาเธอกระซิบบอกกับพี่ๆนักข่าวว่า

ตั้งใจจะมาคุยอยากช่วยลนรงค์ปัญหาคุณแม่วัยใส
ตั้งคันก่อนวัยอันควรให้เป็นเรื่องเป็นราวสักที
และเมื่อได้พบกันนะคะยิ่งทำให้รู้ว่า

ไม่ใช่แค่ชื่นชมความสวยของมาริยาอย่างเดียวนะคะ
ท่านนายกศึกษาประวัติมาอย่างดีแล้วค่ะ
ว่าทั้งเรียนเก่งและภาษาดี
ที่กำลังต้องการคนมาช่วยอ่านบทความเป็นภาษาอังกฤษ
มาเชิญชวนให้ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆ

การพัฒนาทางด้านของท่องเที่ยว

ได้เงินอยู่เนาะ ลุงตู่

ใจดีใจดี ตื่นเต้นค่ะ

เอ่อก็มีบ้างค่ะ

ให้มาริยาด้วย ค่ะ ค่ะ อันนี้ลุงตู่ก็ได้

ของประเทศไทย ที่สำคัญ

นมอบให้ รู้สึกอบ

คนไทยมากขึ้นเพราะเหมือนเรา

ที่เมื่อเรารู้สึก
จะน้อยใจหรือว่ารู้สึกเศร้า

ทำได้ที่คนอาจจะคาด